ข่าวแรกวันนี้ดีกว่านะคะตกอกตกใจเลยค่ะพี่ค่ะ
โดยเฉพาะพี่จินตลาภูลลาภของเราซูเปอร์สตาร์
ลูกทุ่งสาวหมอลำของเรานะคะ
หลังเจ้าตัวค่ะนั่งรถมาดีนะคะ
นั่งรถเนี่ยมาขณะกำลังจะไปทำงาน
ถูกเจ้าตัวเรียกถูกตำรวจเรียกค่ะ
แล้วบอกว่ารถคันนี้ชนคนมาแล้วหนี
ทำเอาพี่จินตรานะถึงกับตกออกตกใจเลยทีเดียว
แต่ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าสื่อสารผิดพลาดต้องขออภัยด้วย

ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะพี่ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงเอาไปฟังจ้า

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาโบกโบกว่า
อย่าเพิ่งไปรถตู้คันนี้ชนคนมา
ตายแล้วยังไงดีชนใครที่ไหน
เขาแจ้งมาว่ารถคันนี้ทะเบียนคันนี้
ชนมอเตอร์ไซค์มาล้มแล้วหนี
เราก็ตกใจค่ะหนูตกใจอย่างแรงเลย
ก็ให้คนไปดูรถมันไม่มีรอย

ขอโทษค่ะไอ้มอเตอร์ไซค์คนนั้นแจ้งผิด

เพราะเมื่อวานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหญ่เลย
ที่ชนที่เขามาทักผิดตรงราชประสงค์
ตรงนั้นเวลาห้าโมงเย็นมันลดเยอะอยู่แล้วนะคะ
ก็ถือว่าเข้าใจผิดกันไปนะคะ